เหตุการณ์ไฟไหม้บ้านพักครูภายในโรงเรียนวัดบางเดือ

แล้วก็ทำให้มียายกับเหรนเสียชีวิตเพราะถูกไฟคลอกนะครับ
ทางญาติก็ได้มีการจัดงานศพอย่างโศกเศร้านะฮะ
ที่วัดบางเดืออำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ก็เห็นความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนะครับ
มีการจัดพิธีประชุมเพลิงนางจินตนาคนไทยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
แล้วก็เด็กชายนัทธวุฒิคนไทยอายุแปดขวบ
ยายและเหรนที่เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้บ้านพระครู
ที่อยู่ภายในโรงเรียนวัดบางเดือ
ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวนะครับเป็นบ้านไม้สองชั้นที่ปลูกมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

แต่ทีนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเป็นผู้พักอาศัยได้ทั้งหมด
ก็ตอนที่นายประหยัดคนไทยซึ่งเป็นนักการพานโรงของเรียน
ก็พักอาศัยอยู่ที่นี่พร้อมกับครอบครัวทั้งหมด
คือสี่ชีวิตก็มีนางจินตนาคนไทยด้วย
โดยพิธีศพนะฮะก็มีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เดินทางมาเป็นประธานในการประชุมเพลิงทั้งสองยายเหรนแล้วครับ

มีชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เดินทางมาร่วมไว้อะไร
และแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับ
นอกจากนี้นะครับนายพัทยะคนไทยอายุ ยี่สิบห้า ปี
ลูกชายคนเดียวของนายประหยัดแล้วก็นางจินตนา
ก็ได้ทำการบวชหน้าไฟนะครับ
โดยบอกว่าจะบวชให้แม่และบวชให้หลานชายเป็นเวลาเจ็ดวัน
โดย สามเณรพัทยะคนไทยบอกว่า
ได้บวชเพื่ออุทิศให้ดวงวิญญาณของแม่และหลาน
ไปสู่พบภูมิที่ดีและตั้งใจบวชเพียงแค่เจ็ดวัน

เพราะพ่อก็ต้องอยู่คนเดียวกลัวพ่อจะคิดมาก
พร้อมกันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาร่วมงาน
และขอบคุณชาวบ้านที่นำเสื้อผ้ามามอบให้
แล้วก็มีการโอนเงินช่วยเหลือโอนเงินเข้าบัญชี
เนื่องจากสิ่งของภายในบ้านตอนที่เกิดไฟไหม้เนี่ย
ไม่สามารถเอาอะไรออกมาจากบ้านได้เลยนะครับ
ทางด้านของอดีตพบชนพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็รู้สึกสลดใจที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ปฐุมธานี
แทบจะทุกครั้งที่เกิดไฟไหม้ในลักษณะนี้
บ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้ก็จะวอดเสียหายหมดทั้งหลังนะครับ
ขณะเกิดเหตุการณ์หนึ่งวัน ตนมาดูที่เกิดเหตุ
ได้ยินเสียงร้องของแมว จึงทำให้ทีมงานเข้าไปดูและฟังเสียง
คือหลังเกิดเหตุไฟไหม้ไปแล้วนะหนึ่งวันนะ
คือพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ได้ยินเสียงร้องของแมว ทีมงานเนี่ยเข้าไปหาต้นต่อของเสียง
แล้วก็ปรากฏว่ามีแมวตัวหนึ่งกำลังร้องด้วยความเจ็บปวด
ใกล้พัดลมชั้นล่าง จึงให้ทีมงานไปอุ้มนำเจ้าเหมียวออกมา
พบว่ามีอีกหนึ่งชีวิตนี่นะ ที่ติดค้างอยู่ในซากปรักหักพัง
หลังจากถูกไฟไหม้ เจ้าแมวเนี่ยถูกไฟคลอกเกรียมทั้งตัวเลยนะคุณนะ
จนมันแทบจะไม่มี ไม่มี อะไรนะไม่มีพลังในการส่งเสียงร้องแล้ว
ไม่มีแรงในการส่งเสียงร้องแล้วแต่มันก็ร้องออกมาแบบเบาเนี่ยฮะ
ทำให้ทีมงานของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ต้องเงียบหูฟังเหมือนกัน
ทีนี้ครับตัวพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็รีบให้นำเจ้าเหมียวส่งโรงพยาบาลสัตว์
พร้อมให้สัตวแพทย์ช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนะฮะ
ก็มันคงทนพิษบัตรแผลไม่ไหวแล้วก็ตายในเวลาต่อมานะครับ
ทีนี้ก็สะท้อนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ให้หามาตรการในการป้องกันแล้วก็ระงับ เหตุเพลิงไหม้ให้เร็วกว่านี้นะฮะ